องค์กรเนี่ย จะอยู่ได้เนี่ยเรื่องของคนเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าคนเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ นะอุปกรณ์ก็คือองค์ความรู้ตรงนี้
องค์ความรู้ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งอันนี้จำเป็นต้องลงทุน